ก่อนจะเข้ากีฬานี้ยังจะหาวอีกนะ ทำไม

ไม่ได้ไม่ได้ว่ากันก่อนเรื่องของกีฬา
เมื่อวานนะครับผมมีโอกาสได้อ่านข่าวข้ามไป
ก็ได้ทราบบทสรุปของการปะทะกันนะครับ
ตีกันของแฟนบอลเมืองทองการท่าเรือ
สรุปแล้วเนี่ย ไม่มีการตัดแต้ม
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของทั้งสองทีม
มันเป็นมาตรฐานที่ไม่ควรเกิดขึ้นด้วยนะครับ

ซึ่งต้องชมว่าทางคณะกรรมการนะครับ

ก็คือเน้นไปเรื่องการทำโทษของแฟนบอลไม่ให้เข้าสนาม
ซึ่งมันจะมีผลต่อรายได้ของทั้งสองทีม
แต่เรื่องนี้เดี๋ยวเราว่ากันเป็นโจทย์ไปเพราะว่าเราเขียนมาเป็นข้อๆพอดีจะได้ดูว่าอันไหนควรไม่ควรยังไงก็ลองพิจารณาตามที่แฟนบอลนั้นได้ติดตามในข่าวนะครับ เมื่อวานก็ใช้เวลาในการพิจารณากันมากพอสมควรนะครับ

แล้วก็หวังว่าคำตอบจะออกมาแบบลุ้นระทึก
เฉพาะแฟนของทางเมืองทองยูเนเต็

เล่นในบ้านแล้วมีโอกาสได้ฉลองแชมป์นะครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าไม่ได้เข้าไปถือว่าเป็นงานที่กร่อยสำหรับแฟนบอลมากในปีนี้
ซึ่งหลังจากประชุมกันเมื่อวานนะครับก็มีผลออกมาดังนี้นะครับ
ข้อแรกถือว่าเป็นข่าวดีของแฟนบอลของทั้งสองทีมที่ลุ้นกัน
ก็คือยืนยันนะครับว่าจะไม่มีการลงโทษด้วยการตัดแต้ม
หรือว่าปรับแพ้จากกรณีดังกล่าว
เนื่องจากเหตุการณ์นั้นเกิดในฟุตบอลถ้วย
รวมถึงในเกมการแข่งขันนั้นไม่มีสิ่งที่ผิดปกติแต่อย่างใด
เมืองทองก็ลุ้นแชมป์ต่อไม่มีปัญหาครับ
ที่ทางการท่าเรือก็ลุ้นขึ้นชั้น มาเล่นไทยลีกต่อนะครับ ถูกต้อง
ส่วนข้อสองนะครับก็คือห้ามกองเชียร์ทั้งสองทีมเนี่ย
เข้าชมเกมทั้งเกมเย่าและเกมเยือนตลอดทั้งฤดูกาล สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
และในฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบ เกมที่เป็นการแข่งขัน
ระหว่างเมืองทองกับการท่าเรือก็จะห้ามแฟนฟุตบอลทั้งสองทีมเข้าชมเกม
ดังกล่าวในทุกรายการที่ถ้าเกิดทั้งสองทีมนั้นต้องโคจรมาพบกัน

อ่านะครับก็ น่าจะเข้าใจกันคำถามนี้ไม่คำตอบนี้ไม่น่ามีปัญหา ครับ
นะครับส่วนข้อสามปรับเงินทั้งสองสโมสรจากกรณีที่มีการทะเลาะวิวาทของแฟนบอล
จำนวนเงินนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาท แล้วก็เพิ่มโทษปรับสโมสรเมืองทอง
จากกรณีที่มีการรักษาความปลอดภัยที่บกพร่องอีก สามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาท
ซึ่งโทษลดลงนะครับหนึ่งในสามเนื่องจากเกิดเหตุในฟุตบอลถ้วย
คือหนึ่งแสนเนี่ยเขามีการเพิ่มยอดมาภายหลัง
แต่ที่เหลือ สามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาทเนี่ยมันเป็นเศษหนึ่งส่วนสามของหนึ่งแสนเต็มไงนะครับครับ
หลายคนบอกว่าทำไมต้องมีเศษสามบาทด้วยนี่แหละครับ
พอหารออกมาแล้วเนี่ยมาได้เท่านี้ นะครับตามกฎครับ อืม เป็นไปตามกฎนะ
ส่วนข้อสี่นะครับก็คือห้ามทีมเมืองทองลงเล่นเกมในบ้าน ห้า นัดหลังจากนี้
รวมถึงต้องส่งแผนการรักษาความปลอดภัยให้กับคณะกรรมการพิจารณา
หากไม่ผ่านเนี่ยก็จะถือว่าจะต้องคงโทษห้ามจัดเกมการแข่งขันในบ้านต่อไปครับ
เป็นเหตุการณ์ซ้ำรอยเดิม ซึ่งก่อนหน้านี้เคยลงโทษหนักกว่านี้ด้วยซ้ำไป
ก็คือตัดคนละเก้าแต้ม แต่ครั้งนั้นมันเป็นบอลลีกมันมีแต้มให้ตัด
ครั้งนี้เป็นบอลถ้วย แพ้แล้วตกไม่มีแต้ม ผมก็ไม่รู้จะไปตัดแต้มใคร
คันจะตัดแต้มข้ามถ้วยมันมันก็ไม่ใช่แล้ว
มวยไปล้มที่เวทีอ้อมน้อยแล้วมาห้ามชก
ราชดำเนินไม่ห้ามชกลาสเวกัสมันไปกันใหญ่แล้ว
กรรมการนี้ไม่มั่วดูหน้าเหมือนกันมั่วแต่ไม่มั่ว
ส่วนหนึ่งเรื่องที่เป็นประเด็นครับก็คือ
คุณโรดิสซื่อวาจานะครับผู้ในการสโมสรเมืองทอง
บอกว่าขอบคุณมากนะครับที่สมาคมพิจารณา บนหลักเกณฑ์ที่ถูกต้อง
แต่ว่าสโมสรนั้นก็จะขออุทธรณ์นะครับโทษห้ามแข่งขันในบ้านห้านัด
แล้วก็จะมีแผนรักษาความปลอดภัยฉบับใหม่
เนื่องจากว่าส่งผลต่อภาพลักษณ์ของสโมสร
เมืองทองเขาบอกไว้นะครับดังนั้นเนี่ยการป้องกันเหตุแบบนี้
ด้านนอกมันไม่เกี่ยวกับภายในที่เขาทำแผนไว้
ซึ่งผมก็มองคล้ายกันนะครับว่ามันอยู่ไกลจากสนามไปนิดนึงแล้ว
แต่อีกมุมนึงเนี่ยเขาก็มองว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้

ยังมีอยู่อีกก็อันนี้ก็มองกันคนละมุมไปนะครับ
ดังนั้นเนี่ยก็ช่วยกันไปในสองมุมคือเดี๋ยวเขาส่งแผนใหม่ให้
ก็พิจารณาเพราะว่าเขาบอกว่ามันสูญหายรายได้ไปสิบห้าล้านบาทกับห้าเกม
เพราะว่านัดหนึ่งเฉลี่ยเมืองทองเนี่ยรวมค่าตัวกับค่าเสื้อเนี่ยก็ประมาณสามล้าน นะครับ
ก็คงจะต้องดำเนินตามขั้นตอนนะครับเราคงต้องมีการแบนเพราะเราจริง
เราก็มีการประกาศอยู่แล้วนะครับสำหรับแฟนบอลที่ที่สร้างปัญหานะครับ
ซึ่งสร้างปัญหาโดยเฉพาะเรื่องของกรณีที่ที่วิวาสเนี่ยนะครับ
ตอนนี้ทางตำรวจก็ประสานงานสโมสรนะครับมีการชี้ตัวผู้กระทำความผิดนะครับ
ซึ่งสโมสรก็ต้องมีมาตรการนะครับซึ่งซึ่งมาตรการเนี่ย จะจะดำเนินการทันทีนะครับ
แล้วก็เรียนเพิ่มเติมนะครับการอุทธรณ์เนี่ยคงทำไปพร้อมกับแผนดำเนินการ
แผนเนี่ยถูกเขียนไว้ดีนะครับแต่ยอมรับว่ามันมีช่องโหว่อยู่บ้าง
ซึ่งขณะที่กองเชียร์กลุ่มหนึ่งของท่าเรือเนี่ยไม่ไปที่ไม่ขึ้นทางด่วนแล้ว
แล้วก็นำเสนอพร้อมกับการอุทธรณ์
ไปดูกันที่ฝากฝั่งของทางการท่าเรือกันบ้างนะครับ
สุดยังไม่มีความเคลื่อนไหวหลังจากที่ได้ทราบผลลงโทษมีเพียงในเฟซบุ๊คแฟนเพจของมาดามแป้ง
คุณนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรนะครับที่แอดมินนั้นโพสต์รูปมาดามแป้งพร้อมกับข้อความว่าวันพรุ่งนี้ย่อมดีกว่าวันนี้นะครับ
ไฮไลท์เนี่ยเมืองทองยูเนเต็ดนะครับจะใช้สนามราชมังคลากีฬาสถานพบกับชลบุรี เอฟ ซี
ส่วนคู่ที่เหลือครับสุโขทัย เอฟ ซี พบกับการท่าเรือ เอฟ ซี และชัยนาทฮอนบิลพบกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี ครับ